อกจากเรื่องของพ่อของแม่
เขาบอกว่าครูเหมือนเป็นพ่อแม่คนที่สอง ของ เด็กๆ นะคะ อืม ถูกต้อง ค่ะ

แต่งานนี้เขาบอกว่าครูไม่ต้องทำอะไรยืนเฉยเด็กก็รักค่ะ
โอ้โหยังไงยังไง ทำไมคุณครูคนนี้เขาเป็นที่รักของเด็กอะไร เชื่อแล้วว่ายืนเฉยๆเด็กก็รัก
ทำไมมีเด็กวิ่งมากอดอะ เห็นไหมคุณอ่าเดี๋ยวขวัญเล่าให้ฟังคือคลิปนี้ถูกโพสต์เอาไว้โดยผู้ใช้
ของโรงเรียนวัดตโนดเขตภาษีเจริญกรุงเทพเนี่ยแหละค่ะเขาถึงขั้นใช้คำว่าครูมาโรงเรียนแต่ละทีต้องยอมเปลืองตัวทุกวัน
ก็ดูกอดตัวกลม ครูไม่ใช่มาสคอตการ์ตูนนะ
เด็กวิ่งโผล่เข้าหากันเยอะเลย
ครูเปลืองตัวทุกวันจริงค่ะ
แล้วครูก็ไม่ห่วงเนื้อห่วงตัวด้วย
หลายคนสงสัยครูต้องน่ารักเบอร์ไหน
เด็กถึงต้องรักกันขนาดนี้
ครูเพียวเป็นครูสอนวิชาภาษาอังกฤษค่ะแล้วก็ศิลปะด้วย

อุ้ยแล้วครูหล่อด้วย

มักจะมีสื่อการสอนแปลกๆใหม่ๆมาให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมตลอด

เขาจะมองว่าไม่ใช่ครูเขาจะเหมือนว่าเป็นพี่เป็นพ่อเป็นเพื่อน
เนี่ยเด็กหลายคนไม่ได้เรียกครู
แต่เรียกว่าอะไรรู้ไหม ป๊าป๊า ป๊าป๊า เพราะครูเนี่ยรักเด็กๆ อะไรคะ อุ๊ ป๊าป๊าเลยเหรอ

ป๊าอุ๊ยป๊าอื้อออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
จะวิ่งเข้าไปเกาะทันที เนี่ยแล้วครูยังทำหน้า เออ
ที่เป็นครูเวรหน้าโรงเรียนด้วย เด็กเจอตรงไหนก็กอดตรงนั้น พ่อแม่บอกเวลามาเห็นครับ
กอดครูอะ ยิ้มชื่นใจ ฮะ สอนสอนภาษาอังกฤษและศิลปะเออ แล้วเขาบอก ใจดีมาก เออเพราะอะไรรู้ไหมเออเพราะครูบอกว่าเขาครูปกครองเขาบอกไงว่า อืม สอนอะไรนะภาษาอังกฤษใช่ไหม ภาษาอังกฤษใช่ไหมสมัยเราอาจารย์ภาษาอังกฤษมาวิ่งหนี ไม่ กล้าสบตากลัวเขาถาม

ทีนี้เด็กไม่เบื่อแล้วก็แบบว่าเป็นกันเอง

คือความเป็นพ่อแม่นะเวลาเกิดเราไปส่งลูกที่โรงเรียนนะ

บายใจด้วยนะว่าลูกเราจะปลอดภัย

เรียกป๊าป๊า
กอดกันทุกวันจริงๆนะ เออน่ารักดี ค่ะ อืม